สำหรับเหตุการณ์เรือล่มเรือฟินิกล่ม

จนตอนนี้ผ่านไปกว่าสัปดาห์แล้ว
การกู้ซากศพตอนนี้คือยังไม่แล้วสด

เจ้าหน้าที่ก็ยังคงพยายามดำเนินการ

ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งรายรายสุดท้าย

ใกล้กับเกาะเฮอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ตั้งแต่ ห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ

เจ้าหน้าที่เขาก็แบ่งงานกันทำออกเป็น๓ส่วน
คือนักประดาน้ำทัพเรือภาค๓

เพื่อลงไปดูดทรายโดยรอบร่างผู้เสียชีวิต
แต่ก็ประสบกับปัญหาอุปสรรคหลายต่อหลายอย่างนะคะ
เช่นท่อแรงดันลมมีขนาดเล็ก
แล้วก็ต้องใช้เวลาในการซ่อมแซมเป็นเวลานาน

ได้นำนักประดาน้ำชาวต่างชาติสามคน
พร้อมกับอุปกรณ์ดูดทรายขนาดเล็ก
มาร่วมสนับสนุนปฏิบัติภารกิจครั้งนี้
โดยได้ลงดำน้ำไปในจุดที่เรือล่มเรือจม
เพื่อลงไปช่วยขุดทรายในบริเวณที่พบร่างผู้เสียชีวิต

สามารถขุดทรายได้กว่าร้อยละแปดสิบ
แต่ก็ไม่สามารถดึงร่างออกมาได้
กระทั่งช่วงเย็นค่ะทีมกู้ภัยจากประเทศจีน
พร้อมด้วยอุปกรณ์ก็ลงดำน้ำในจุดที่เรือจม

แต่เนื่องจากว่าในจุดที่เขาลงไปมันคับแคบ
ไม่สามารถนำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมาได้
ก็เลยที่สุดต้องตัดสินใจยกเลิกภารกิจ
ในเวลาสักประมาณสองทุ่มของเมื่อวานนี้
เนื่องจากว่าความมืดเป็นอุปสรรคสำคัญ
แล้วก็เจ้าหน้าที่บอกว่าจะเร่งดำเนินการ
เก็บกู้ร่างผู้เสียชีวิตอีกครั้งในวันนี้
คือ สิบห้า กรกฎาคมคือวันนี้นี่แหละค่ะ

เด้งพอเจ้าท่าภูเก็ตเส้นเรือล่ม สี่สิบเจ็ด ศพมานะ